หลายคนอยากจะเข้ามาลงทุนตลาดหุ้น
แต่สิ่งที่ต้องเรียนรู้ว่าตลาดหุ้นสอนอะไรเราบ้าง

วันนี้เราพูดคุยกันกับคุณภาววิทย์กลิ่นประทุม
ผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ

เนี่ยข้อแรกเนี่ยหลายคนไม่เข้าใจว่าจริงๆตลาดหุ้นเนี่ยมันมันมีขึ้นมีลง
หลายคนเวลาซื้อเนี่ยอารมณ์มันเหมือนเวลาซื้อก็ชอบไปซื้อหุ้นแพง

ดังนั้นเราเราต้องเข้าใจด้วยว่าหุ้นไหนที่มันขึ้นมาแพงแล้วก็ต้องระวัง
แต่ไอ้หุ้นไหนที่มันลงไปเยอะแล้วเนี่ยจริง ๆ แล้วหุ้นมันมันมีสมดุลของมันไง อืมอื
พอลงไปมากเกินไป มันเริ่มแบบสุดท้ายมันก็จะสวิงกลับมาครับ

ต่อให้ราคาขึ้นไปแล้วก็วันหนึ่งร่วงได้
หรือถ้าราคาร่วงลงมาแล้ววันหนึ่งก็ขึ้นได้เหมือนกัน
อย่าเข้าข้างตัวเองต้องรู้ธรรมชาติของตลาดหุ้นก่อน
ใช่นี่คือ ธรรมชาติถูกต้องเลย นะครับ เหมือนชีวิตเลย อืม

ข้อที่สองเนี่ยคนส่วนใหญ่ชอบเจ็บปวดจากตลาดหุ้น
เพราะว่าแย่งกันซื้อตอนข่าวดี

คือส่วนใหญ่ถามว่าเวลาเราชอบหาหุ้นเด่น
รายย่อยเข้ามาขอหุ้นเด็ดหุ้นเด็ด หุ้นพวกนี้แหละ เออ

คือพอได้ไปปุ๊บแทนที่จะขึ้น
ตามข่าวที่มันเป็นข่าวดีแต่บางทีแล้วมันอาจจะเด็ดวิญญาณก็ได้

อันไหนที่คุยกันเยอะเนี่ยเด็ดวิญญาณทุกตัวนะครับ
ไปหลายคนแล้วนะครับ อ่าดังนั้นไอ้หุ้นที่ทำให้เรารวยเนี่ยมันมันไม่ใช่หุ้นแบบนี้ ถ้าถ้าเขาคุยกันนะเริ่มเริ่มถอยได้ สวิงแรงพอสมควรนะ อ๋อ อ๋อถ้าเขาเริ่มคุยกันเยอะต้องถอยแล้วอะแล้วงี้เราเราต้องไปดูหุ้นแบบไหนยังไงล่ะครับพี่แ ต้องถอยแล้วต้องถอยแล้ว

ข้อสามเนี่ย เรื่องที่เรียนรู้เนี่ยมันกลายเป็นว่า อ่า
หุ้นที่มันทำให้คนรวยเยอะๆเนี่ย
มันเป็นหุ้นที่มันเป็นหุ้นม้ามืดไง
ทำไมไม่เคยมีหุ้นแบบนี้ในพอร์ตฉันเลยก็ใช่ไง

ดังนั้นถ้าเกิดหุ้นตัวนี้ทำให้เรารวยต้องต้องต้องรู้เลยว่าไม่มีใครพูดถึง
เราซื้อตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยมีโอกาสรวยนี่ไงข้อแตกต่าง
โอ้โห จะมีสักกี่คนที่เห็นก่อนแล้วเห็นโอกาสไวขนาด นั้นพี่อ่าถูกไหม โอ้ย
เยอะก็ตัวไหนพูดถึงก็รีบเอาออกจากพอร์ตได้แล้ว
ไอ้ตัวไหนที่เขาไม่พูดถึงเนี่ยเริ่มเริ่มทยอยหาเข้าพอร์ต ใช่ ค่อยๆทยอยออกไป ใช่ ทยอยส่อง ทยอยคัดเข้าพอร์ต แต่ถ้า พูดกันเยอะๆแล้ว ค่อยๆ ทยอย นั่นคือข้อ สาม ถัดไปข้อที่
สี่ต้องเรียนรู้อะไรอีกครับพี่แพท ข้อที่สี่ต้องต้องเรียนรู้ว่าไอ้ข่าวเกี่ยวกับหุ้นเนี่ย เวลาว่าเราจะรับมาจากโซเชียลมาที่ไหนก็ตามเนี่ยข่าวไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อเราเป็นประโยชน์ต่อรายใหญ่นะต่างหาก รายใหญ่นั่งตรงข้ามเรา เวลา อืม เออเออเออ
เราขายรายใหญ่เขาซื้อ เวลาเราซื้อรายใหญ่เขาขายให้ ประเด็นคือดังนั้นข่าวทั้งหมดมันทำให้เรา อ่า

ให้เราทำอะไรนะทำตรงข้าม นะครับฟัง โอ้โหฟังดูแล้วโหดเนาะ ใช่ไหม ครับ นั่นคือข้อที่ อืม ไม่ง่ายเลยนะพี่แพท นี่ยังไม่ถึงครึ่ง
ไม่คุยไปคุยมาแล้วบอกเฮ้ยก็ทำไงก็สวนคนส่วนใหญ่

คือหลายคนชอบพยายามไปซื้อสมมติบอกว่าเฮ้ยเวลาเกิดวิกฤต แล้วเนี่ยครับ
หุ้นตัวเนี้ยเราต้องซื้อตอนที่มันถูกที่สุดซึ่งไม่เคยมีตรงนั้น
ดังนั้นเวลามันมีข่าวร้ายมากๆ ถ้าเป็นหุ้นพื้นฐานดี
เราสามารถเข้าไปซื้อได้ นะแต่ต้องแยกให้ออกนะหุ้นพื้นฐานดีเป็นยังไง อืม
หลายคนไปไปซื้อหุ้นเน่าตอนมันกำลังลงอันนี้อันนี้ซวย

ก็เป็นข่าวเป็นคราวกันไปก็เจ็บกันเยอะเหมือนกัน
อย่าคิดว่าจะต้องซื้อหุ้นในราคาที่ถูกที่สุด

คือพอเราดู เราดูพื้นฐานหลัก ๆ มันมันดูแค่ปันผลก็รู้แล้ว พอมีอยู่ อ๋อ
ว่าตัวไหนปันผลเกิน สามเปอร์เซ็นต์ถ้าอยู่ในวิกฤตปันผลเกิน สามเปอร์เซ็นต์นะของดีทั้งนั้น
แต่ส่วนใหญ่ไปซื้อแบบอื้อหือมีข่าวดีๆ ถึงจะปันอื้อหือปันผลไม่เป็นไรหรอกเอา

ครึ่งทางนี่คำแนะนำเยอะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
คือต้องระมัดระวังตลอดเวลาเลย

ก้อนที่หกเนี่ยถ้าถ้าอยากขายคือซื้อมาแล้วอยากขายให้มันแพง
ส่วนใหญ่บางคนซื้อมามันขึ้นไปเลยนะ สุดท้ายปล่อยให้มันลงกลับมาที่เดิม อา
บางทีมันมีจังหวะในการขาย อยากขายหุ้นเนี่ย
ถ้าอยากซื้อถ้าอยากซื้อถูกมันต้องซื้อในข่าวร้าย
ถูกไหม คืออย่างแรกต้องคัดหุ้นก่อนว่าอันไหนเป็นหุ้นทำเลดี อืมอืม
ถูกไหมครับ แล้วพอข่าวร้ายเราก็ซื้อ อืม อืม
เราขายตอนที่มันมีข่าวดีสิถูกไหม

ต้องคือเป็นวิธีการ
ถ้าไม่งั้นแล้วคือพลาดโอกาสก็ตกขบวนขายไม่ทันอีก

เฮ้ยเนี่ยมีเจ้ามีรายใหญ่เขาบอกผมมาว่า

กว่าจะมีข่าวกว่าจะสร้างข่าวนะ
โอ้โหเขาหุ้นมันขึ้นมากี่เด้งแหละ

ข้อที่แปดเนี่ยเงินเย็นสร้างผลตอบแทนสูงสุด
ไม่ใช่ว่าเงินเย็นคือเงินญี่ปุ่นไม่ใช่อย่างนั้นนะ

คือไม่จำเป็นต้องใช้สบาย

แล้วเงินเราเราแบบเราไม่ได้ร้อนเนี่ย
จริงๆแหละเราเงินเราอะเย็นกว่ารายใหญ่อีกรายใหญ่เขาเอาเงินมาเนี่ยเขา
ต้องรีบทำซื้อขายเพราะเขา ใช้จำนวน เงินเยอะใช่พอร์ตใหญ่อยู่นิ่งๆไม่ได้ คือบางครั้งถ้าเราเข้าใจเงินเราเย็นกว่าเนี่ยมันรวยได้ง่าย เพราะพอร์ตเขา ใหญ่ด้วย อืมอืม
กว่า อ่า ใช่ ใช่ ใช่ ข้อที่เก้าประสบการณ์การขาดทุนในตลาดหุ้นเนี่ยมันมันสอนเราได้ดีกว่าประสบการณ์กำไร อ่าส่วนใหญ่ไม่ได้เรียนรู้เพราะเวลาขาดทุนก็ว่าเอ้ยคนนู้นบอกคนนี้บอกไม่ใช่ อืม นั่นคือเรื่องของเงินเย็นทำให้ ใจเรา นิ่งกว่าด้วย อืมข้อเก้าครับ อืม อืม
จริงเรานี่แหละเราเราไปเลือกเอง

ใช่ ส่วนใหญ่เนี่ยแบบผิดแล้วไปโทษคนอื่นมันไม่เรียนรู้ อื
แต่ถ้าเกิดเราเราผิดพลาดแล้วเราเราศึกษาว่าเฮ้ยมันผิดเพราะอะไร
เราจะเริ่มรู้แล้วว่า อ๋อจริงๆมันมันแก้ง่ายแค่นี้เอง อืม อ่า

ข้อที่สิบเนี่ยพอร์ตเราจะโตตามความรู้และประสบการณ์ นะครับอืม
นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่ายิ่งอยู่นานเนี่ยเรายิ่งเรายิ่งรวยในตลาดหุ้น
มันเป็นอาชีพเดียวที่ที่ที่ผมบอกว่ายิ่งแก่ยิ่งรวยไง
อ๋อ เพราะอาชีพอื่นพอแก่แล้วเราทำงานน้อยลงมันมัน ได้ตังค์น้อยลง เออ
คนบางทีก็เลิกจ้างเกษียณอะไรอย่างนี้อีก
พอร์ตเนี่ยมันวางไปเรื่อยๆมันโตไปเรื่อยๆไง
คือยิ่งแก่พอร์ตยิ่งโตถูกไหม เอ อื
เพราะตลาดหุ้นคนที่เจ๊งคือปิดคือเลิกเล่นภายในหก เดือน อืม
แต่ถ้าคุณอยู่เกินเกินได้เนี่ยมันมันแปลว่าคุณผ่านแล้ว
แม้จะเจ็บตลอดทางหกเดือนที่ผ่านมา แต่ว่าถ้าผ่านแล้วยังทนอยู่นะ
มันก็จะมีวันหนึ่งที่เราเห็นเห็นแสงสว่างด้วยเพราะยิ่งนานยิ่งรวย อืม

ข้อสรุปสุดท้ายจาก สิบ อย่างที่เราเรียนรู้ในวันนี้ครับพี่แพทย์
เวลาก็อย่างที่บอก เวลาเป็นเพื่อนของการลงทุนมากที่สุด อืม อื
เป็นอาชีพเดียวนะที่บอกว่ายิ่งยิ่งใส่เวลาให้ให้กับมันนานเท่าไหร่ยิ่งดี
แล้วยิ่งนานตอนหลังมันยิ่งรวยแบบอัตราเร่ง มันเป็นอาชีพเดียวที่รวยอัตราเร่ง อืม
อะไรเงี้ยคือพูดง่ายๆมันมันมีอัตราเร่งของมันเมื่อเวลามันมันถึง
คุณผู้ชมครับ ถ้าสนใจลองดูนะครับ นี่คือ สิบ อย่าง สิบ เรื่องที่เรียนรู้จากตลาดหุ้นได้

หลักทรัพย์บัวหลวงเขามีคำแนะนำให้อยู่แล้ว
วันนี้ขอบคุณมาก ๆ พี่แพทย์ภาววิทย์กลิ่นประทุมนะครับ